ติดตามความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายก็คือไนโก้ใช้ไม้เบสบอลไปทุบเชอรี่
คุณเชอรี่เป็นไฮโซแล้วก็เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย
แล้วก็เป็นญาติของนักแสดงหนุ่มด้วย
จนกระทั่งเธอเสียชีวิตค่ะห้องพักหรูย่านลาดพร้าวค่ะ
ปรากฏว่าไปจอดอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ไปเจอช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เอาล่ะคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
จากกรณีที่มีคนไปพบศพนางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์
อายุสามสิบเก้าปีหรือว่าเชอรี่
เชอรี่เป็นสาวไฮโซเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
และขนส่งรายใหญ่แล้วก็มีการทำปั๊มน้ำมันด้วย
เป็นญาติกับคุณแบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูรพาณิชย์นักแสดงหนุ่มชื่อดัง
มีคนไปพบว่าคุณเชอรี่เสียชีวิตภายในห้องพักชั้น
เจ็ด โรงแรมหรูในซอยประดิษฐ์มนุธรรม สิบเก้า เขตลาดพร้าว
คือสภาพศพของเธอก็คือนั่งกับพื้นหน้าฟุบกับขอบเตียง
ชุดนอนสีเขียวมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่บริเวณขมับขวา
กระโหลกยุบ และใกล้กันกับศพไปพบไม้เบสบอลเปื้อนเลือดอยู่ข้างเตียงด้วย
ล่าสุดในวันนี้ความคืบหน้านะครับคุณผู้ชม
ตำรวจนครบานโชคชัยได้มีการขอสารอนุมัติออกหมายจับ
นายอัศยาชัยพาหรือนายโก้อายุสามสิบสามปี
นายโก้เป็นลูกน้องคนสนิทของคุณเชอรี่ผู้ตาย
แล้วก็มีการตั้งข้อหากับนายโก้ด้วยนะคะคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุพลค้ำชูผู้กำกับการตำรวจนครบาลโชคชัย
บอกว่าจากการสอบสวนญาติทราบว่าปกติคุณเชอรี่เนี่ย
จะมีการพูดคุยในไลน์กลุ่มในไลน์กลุ่มของพนักงานบริษัท
ก็คือมีการโต้ตอบกันไม่ได้หายไป
จนกระทั่ง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมผู้ตายไม่มีการโต้ตอบ
ก็คือผิดปกติทางญาติก็เลยโทรศัพท์เข้ามือถือของคุณเชอรี่
ผู้ตายแต่กลับพบว่านายอัศยาหรือนายโก้
เป็นคนรับสายบอกว่าผู้ตายกำลังทำบุญ
ไม่สามารถรับสายได้เอาล่ะญาติก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรกลับไปใหม่อีกครั้ง
ปรากฏว่าโทรกลับไปใหม่อีกครั้งค่ะก็ไม่มีคนรับสาย
ทางญาติก็เลยเอาล่ะตัดสินใจนะคะเข้าไปแจ้งความคนหาย
แล้วก็ออกตามหาจนกระทั่งมาพบว่าคุณเชอรี่เธอกลายเป็นศพแล้วเนี่ยนะคะ
จากการสืบสวนพบว่าผู้ตายกับผู้ต้องหาก็คือคุณเชอรี่กับนายโก้เนี่ย
มีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน แอบแอบคบกันแอบชอบกันนะนะ
นายโก้เป็นลูกน้องในเครือบริษัทของผู้ตายซึ่งทำหน้าที่ดูแลบัญชีและทรัพย์สิน
พบว่าทั้งคู่ได้มีการมาเปิดห้องเช่าพักอยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ก่อนเกิดเหตุแม่บ้านเล่าแบบนี้บอกว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังเลยค่ะ
ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบหายไป
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือหลักฐานเด็ดหลักฐานไม้ตายเลย
ที่ตำรวจนำไปสู่การออกหมายจับนายโก้ในวันนี้เนี่ยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงแรมที่ทั้งสองคนไปเปิดห้องพัก
พบว่าทั้งคู่เนี่ยคุณผู้ชมกลับเข้าห้องพักครั้งสุดท้ายคือ
ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีของค่ำคืน ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
นายโก้เดินออกจากห้องพักไปเพียงคนเดียวคือตีหนึ่งห้าสิบห้านาที
และจากนั้นญาติก็ไม่สามารถติดต่อคุณเชอรี่ได้อีกเยอะอีกเลยค่ะ
ส่วนตำรวจไปตรวจสอบว่าในห้องที่มีการไปเปิดห้องพัก
ทรัพย์สินของผู้ตายหายไปหรือเปล่า
สินทุกอย่างยังอยู่ครบทุกรายการ
ยกเว้นรถเบนส์คันนี้เลย
กรุงเทพมหานครหายไปค่ะ

อยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ตำรวจเขาก็เลยประสานตำรวจในพื้นที่

ซึ่งจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าไนโก้ขับรถเบ้นคันนี้แหละค่ะ

ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็น
ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา

อยู่ระหว่างการเก็บหลักฐานต่าง

ตำรวจบอกว่าไปพบรถเบ้นคันนี้คันเดียวนะ
ส่วนตัวผู้ต้องหาตอนนี้ไม่เจอแล้ว

ผู้ต้องหาจะหลบหนี
ออกนอกประเทศไปแล้วหรือเปล่า

ให้นำหมายจับแล้วก็รูปของไนโก้
ไปติดตามด่านต่าง

หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
โดยช่องทางด่านธรรมชาติ

ด่านที่ถูกกฎหมายของตมทั่วไป
ส่วนเรื่องของปมการฆาตกรรม
ในครั้งนี้ตำรวจตั้งไว้สองประเด็น

เรื่องที่สองเรื่องการพนัน
เนื่องจากตำรวจเขาไปพบข้อมูลนะคะ
ว่าประวัติของไนโก้

ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง

มัดตัวชัดเจนโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด

ไปขับรถเบนท์เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าอย่างไรข้อมูลเข้าสู่ระบบของตมแล้วเรียบร้อย
เขาบอกว่าถ้าสมมุติมีการบันทึกว่า

โดนแน่นอนเจอแล้วจับแน่นอนนะคะ